สำหรับกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบหกที่จังหวัดเชียงรายครับ
เมื่อวานพิธีเปิดก็มีฝนโปรยปลายลงมานะครับ
โดยนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
เป็นประธานในวิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบ
หรือว่าเจียงไฮเกมส์นะครับแม้ว่าจะมีฝนตกหนักระหว่างพิธีเปิดด้วย
แต่ว่านักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็แน่นอนนะครับ
โชว์มาขนาดนี้ก็ต้องสู้กันเต็มที่ครับ
โชว์สปิริตครับพาเรทเดินลุยฝนให้พิธีการดำเนินการต่อไปได้
เจ้าภาพก็มาในคำขวัญมิตรภาพและความภาคภูมิใจครับ
ก็นำศิลปินชื่อดังที่เป็นคนเชียงรายทั้ง
คุณก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่นะครับปู่จ๋าลองไมค์คุณเท่อุเทนพรมมิน
ส่วนบุวัลผามั่งครับอดีตนักกรีธา ทีมชาติไทยนะครับ
เป็นผู้จุดคบเพลิงเปิดการแข่งขันครับ
เจียงไฮเกมส์นั้นก็ชิงชัยกัน สี่สิบห้า ชนิดกีฬานะครับ
แข่งขันถึงวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน
วันแรกเนี่ยนะครับกรุงเทพมหานครคว้ามาห้าเหรียญทอง
ก็ตอนนี้นำเป็นเจ้าเหรียญทองอยู่แล้วก็เป็นตัวเต็งอยู่ทุกครั้งอยู่แล้วครับ
ส่วนอีกหนึ่งกีฬาครับที่พลาดไม่ได้แล้วนะครับ

ทีมในศึกฟุตบอลไทยลีกสี่โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อย่างเป็นทางการในงานรวมพลคนยะโสธรที่สนามทูปะเตมีกองทัพอากาศกรุงเทพ
วันที่สิบห้าธันวาคมนี้ในเวลาสี่โมงครึ่งนะครับ
ก่อนอันนี้ก็เหมือนถูกเชิญมาเป็นที่ปรึกษาของทีมอยู่แล้ว

ก่อนหน้านี้เนี่ยทางยะโสก็เกือบจะไม่ได้ส่งเข้าแข่งขันที
เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องการเงินก่อนที่คุณหม่ำจะเข้ามา
ช่วยในเรื่องของการบริหารรวมถึงมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมด้วย
แล้วก็เป็นความต้องการของคุณหม่ำเองที่ต้องการจะช่วยทีมบ้านเกิดนะครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีปรากฏการณ์อะไรใหม่ในวงการฟุตบอลบ้านเราบ้างครับ